ดูเรื่องของไฟค่ะไม่ใช่ไฟไหม้แต่เป็นไฟลุก
ดราม่าไฟลุกดราม่าไฟร้อนลุกที่เวทีการประกวดค่ะ
น้องอิงฟ้าน้องกีว่าประกวดหนูน้อยกล้วยไข่เมืองกำแพง
นี่เมื่อวานเราเล่าให้ดูแล้วก็ให้ได้ดูช็อตของการตอบคำถาม
น้องกีว่าเสื้อชมพูอายุห้าขวบได้ที่หนึ่ง
น้องอิงฟ้าคนฝั่งซ้ายเสื้อฟ้าอายุเจ็ดขวบได้ที่สอง
แม่น้องไม่พอใจแม่น้องอิงฟ้าที่ลูกได้ที่๒
ก็ไปเอาสายสะพายออกแล้วก็คืนถ้วยรางวัล
ทีนี้มันก็มีประเด็นดราม่ามันมีกระแสค่ะ
มาที่น้องกีว่าคนที่ได้ที่หนึ่งว่าน้องเป็นเด็กบ้านรวย
น้องเป็นเด็กเส้นรู้จักกับผู้ใหญ่ในจังหวัดใช่ไหมล่ะ

ทีนี้เราก็เลยไปคุยกับคุณแม่ของน้องกีว่า

แม่เนี่ยเล่าให้ฟังนะว่าโอ้โหพอมันมีดราม่าเกิดขึ้นมา
ตัวแม่เองไม่สบายใจเลยคอมเมนต์ต่อว่ามาเยอะ
หาว่าเนี่ยเมื่อกี้ว่าเป็นเด็กบ้านรวยเป็นเด็กเส้นรู้จักผู้ใหญ่ใช่ไหม
คว้ารางวัลจริงแล้วแม่ไม่ได้รวยอะไรเลย
แม่ขายขนมจีบรถเข็นธรรมดาอยู่ริมทางนั่นแหละ
แม่เป็นคนหาเช้ากินค่ำแล้วแม่นะอยากปกป้องลูก
ไม่มีใครอยากให้คนอื่นมาด่าลูกหรอกนี่
ร้านขนมจีบแป้งสดแม่คำบาง
อันนี้ร้านของคุณแม่คือก็ไม่ได้เป็นร้านหรอกเป็นรถเข็น ขายข้างทาง ครับ
แล้วเราก็ถามคุณแม่ไงคุณแม่
แล้วน้องกีว่าเนี่ยน้องกีว่านี่เขารู้เรื่องดราม่าที่มันเกิดขึ้นไหม
แม่ก็สายหัวบอกน้องไม่รู้หรอก

สิ่งที่น้องรู้คืออะไรหนูชนะการประกวดลูก
หนูได้ที่หนึ่งหนูได้ออกทีวีหนูได้รางวัล
แม่บอกว่าจริงลูกสาวคุณแม่กีว่าเนี่ยนะ
เขาพูดเก่ง เขาชอบแสดงออกกล้า แสดงออกอะ ค่ะ อะไรอะม งนี่ ครับ
แล้วก็มนุษยสัมพันธ์ดีเข้ากับคนอื่นง่ายก็ร่าเริง

นี่ตอนไปที่บ้านนะนักข่าวอะ
กีว่าลูกไหนเอาสายสะพายมาให้ดูซินี่นี่
เอาป้ายเงิน รางวัลที่ ได้ ทุนการศึกษา ห้าพันอา เงินรางวัล ห้าพัน
เอาสายสะพายมาอวดพี่นักข่าวใหญ่เลยค่ะ
แล้วพอมันเกิดกระแสดราม่าแบบนี้
ถามว่าคุณแม่คุณแม่จะทำยังไงต่อไป

ว่าคุณแม่จะรับมือกับเรื่องนี้ยังไงต่อค่ะ

เพราะว่าทางทางนู้นเพราะน้องเขาเป๊ะมาก
ทุกสิ่งทุกอย่างหน้าผมเสื้อผ้าคำตอบการเดิน

แต่ถ้าถามว่าการตัดสินอันนี้ไม่รู้จริง
ว่ามันยังไงก็ยังไม่อยากพูดอะไรเยอะเนาะ
คืออยากให้ทางกรรมการในการประกวดเนี่ย
ออกมาแถลงข่าวก่อนจะดีกว่านะคะ
ว่าเออเป็นเพราะอะไรถ้าถามแม่ว่าเป็นเพราะอะไร
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคือคือเหตุผลอันไหน

ก็งงว่า มีคนมาแซวอ้าวไปเป็นญาติกับผู้ว่าเมื่อไหร่
อ้าวเป็นหลานในอำเภอเหรอ
เอ้าเป็นญาติกับกรรมการคนไหนอะไรอย่างนี้

แล้วเนี่ยแม่บอกด้วยนะ

คือลูกสาววัยห้าขวบกล้าแสดงออกบนเวทีต่อหน้าคน
แค่นี้แม่บอกว่าเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว

เพราะแม่น้องอิงฟ้าเขาไปขอกรรมการดูคะแนน
แม่เขาก็คาใจไงว่าลูกสาวก็ตอบคำถามดี
ทำไมถึงได้ที่สองแล้วพอกรรมการไม่ให้
ก็เลยกลายมาเป็นเหตุการณ์ที่เอาสายสะพายออก

ฟังความเห็นชาวเน็ตเนี่ยก็เห็นว่าเขาชมน้องทั้งสองคนเลยนะ
คนหนึ่งก็น้องอิงฟ้าเตรียมตัวมาดีไง
กว่าจะตอบได้ขนาดนี้ส่วนกีว่าเขาน่ารักแบบธรรมชาติ
ยังไงเด็กก็เก่งทุกคนเลยนะครับ